ขณะที่องค์การอนามัยโลกออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าไวรัสซิกาอาจจะมีการระบาดไปยังพื้นที่อื่นๆเร็วๆนี้นะครับ
ขณะที่รัฐบาลของเม็กซิโกก็ออกมายืนยันว่าไม่มีนโยบายห้ามสตรีตั้งคันนะครับเหมือนกับประเทศอื่น
ถึงแม้ว่าเม็กซิโกจะมีการระบาดของไวรัสซิกาก็ตามครับ
ก็ตาม ตัวนายพาโบคูริระบุว่าเม็กซิโกก็ยังสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้
เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่เลวร้ายเหมือนกับประเทศอื่น
ซึ่งปัจจุบันเม็กซิโกก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาทั้งหมด สิบแปด คนนะครับ
โดยทั้งหมดได้รับเชื้อไวรัสขณะเดินทางไปต่างประเทศ
แต่เพื่อความปลอดภัยรัฐบาลได้ประกาศเฝ้าระวังแรงงานต่างชาติ
เดินทางมาทางอเมริกากลางและอเมริกาเหนืออย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะแรงงานจากประเทศเอลซาวาดอร์นะครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาครับ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลโคลัมเบียและเอลสวาดอร์
ได้แนะนำให้สตรีในประเทศเลี่ยงการตั้งคันช่วงสองปีนี้
เนื่องจากไวรัสซิกาอาจส่งผลกระทบต่อเด็กในคัน
จนทำให้ทารกมีศีรษะที่มีขนาดเล็กผิดปกติ
ขณะที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อของสหรัฐ
ได้ออกมาประกาศเตือนให้สตรีตั้งคัน
เลี่ยงการเดินทางไปยังแปดประเทศในลาตินอเมริกา
และดินแดนแถบทะเลแคริเบียน
ขณะที่สถานการณ์ในประเทศบราซิลล่าสุดนะครับ
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของบราซิล
กระจายกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สองแสนสองหมื่น คน
ลงไปในพื้นที่ตามบ้านเรือนของประชาชนทั่วประเทศทีละหลังนะครับ
เพื่อเป็นการไปแจกจ่ายใบปริวคำแนะนำให้กับประชาชน
ในการป้องกันตัวจากไวรัสซิกา
ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศในขณะนี้
รวมไปถึงช่วยกันกำจัดยุงที่เป็นภาหะของโรค
หลังการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาทำให้เด็กแรกเกิด
มีศีรษะเล็กลงผิดปกติ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คน
ขณะที่องค์การอนามัยโลกเปิดเผยว่า
นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้
ไวรัสซิกาได้ระบาดไปใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศ
อเมริกาเหนือและอเมริกาใต้
พื้นที่ที่พบลูกน้ำยุงลายชุกชุม
และประชาชนขาดภูมิคุ้มกัน
และคาดการณ์กันว่าการแพร่ระบาดจะกระจายไปยัง
ที่อื่นทั่วพื้นที่ทวีปอเมริกาด้วยครับ